ไปดูปฏิบัติการของตำรวจเมืองบุรีรำร่วมกับฝ่ายปกครองเขา
ไปช่วยผู้หญิงเด็กผู้หญิงอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
ที่ถูกแก๊งค้ายาเสพติดหลอกไปให้ไปร่วมขบวนการ
เด็กหญิงคนนี้พยายามโทรหาพ่อค่ะ
สุดท้ายตำรวจไปช่วยเอาไว้ได้
แต่ว่าเจ้าหัวโจกเนี่ยไหวตัวหลบหนีไปได้ค่ะ
เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่บุกไปช่วยตัวแล้วนะคะ
ฟังคลิปแล้วก็ดูเหตุการณ์ในเบื้องต้นกันหน่อยค่ะ
หลังหลุดพ้นจากแก๊งค้ายาเสพติดที่จับขังอยู่ในห้องเช่านะคะ
เธอเห็นคนมาช่วยเนี่ยร้องไห้
ครับดีใจนะคะโผล่กอดป้าเลยฮะ

คือถูกจับขังอยู่ในห้องเช่าแล้วก็บังคับให้ร่วมค้ายานะคะ
แล้วก็ขู่บังคับ ขู่จะทำร้ายร่างกายด้วย
หญิงสาวคนนี้ไม่ยอมนะคะไม่ยอมให้ความร่วมมือก็เลยโทรให้พ่อมาช่วย
กระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปช่วยเหลือได้ทันแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพนางรองแล้วก็ฝ่ายปกครองก็ร่วมกันเข้าไปช่วยนางสาวอ้อย
ไปช่วยที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองแล้วก็จับกลุ่มวัยรุ่นคนนี้ค่ะ
เป็นวัยรุ่นชายได้หนึ่งคนแล้วก็เยาวชนหญิงอีกสามคน
แล้วก็นางสาวอ้อยที่พ่อได้โทรไปแจ้งตำรวจ
ทีนี้ไปตรวจค้นในห้องนะคะไปเจออาวุธปืนยาบ้าแล้วก็ไอซ์จำนวนหนึ่ง
แล้วก็อุปกรณ์การเสพด้วยเป็นเครื่องชั่งดิจิทัลก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ไอซ์เนี่ยซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆอยู่ในห้องเช่านั่นแหละ
หลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นไปพบว่าในหลุยอายุสามสิบสามปี
ซึ่งคนนี้เป็นหนึ่งในแก๊งค้ายาเนี่ยหลบหนีไปได้นะคะ
สอบถามนางสาวอ้อยที่ติดต่อความช่วยเหลือจากพ่อเนี่ยเธอเล่าให้ฟังว่า
เธอรู้จักกับนายหลุยส์เนี่ยเมื่อประมาณสามเดือนก่อนที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
จากนั้นในหลุยก็ชักชวนให้เธอมาอยู่ด้วยกันที่ห้องเช่า
ซึ่งตอนเธอที่มาอยู่ด้วยเนี่ยก็มีชายแล้วก็หญิงเนี่ย
เปิดห้องเช่าอยู่ติดติดกันนั่นแหละ ทั้งสองคนก็รู้จักกับในหลุยด้วย
หลังจากที่มาอยู่ด้วยกันนะคะในหลุยก็หลอกให้เสพยาเสพติด
และบังคับให้ร่วมขบวนการค้ายานั่นก็คือพาไปรับ
พาไปกระจายยาเสพติดตามจุดต่างๆคือไปอยู่หลายครั้งอะค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยน้องอ้อยไม่ยอมละไม่ยอมไปด้วย
เพราะกลัวจะถูกจับก็เลยเกิดมีปากมีเสียงกัน
กระทั่งในหลุยโมโหใช้ปืนจะขู่ทำร้าย
แล้วเธอก็กลัวนะคะก็เลยหยิบโทรศัพท์โทรหาพ่อไปขอความช่วยเหลือ
กระทั่งตำรวจมาช่วยเอาไว้ได้ เบื้องต้นตอนนี้นะคะ
ตำรวจคุมตัวสี่คนไปตรวจปัสสาวะก่อนและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนในหลุยที่ตอนนี้หลบหนีไปได้นะคะ
เขากำลังขยายผลจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดทั้งแก๊งด้วย
รวมทั้งขบวนการทั้งหมดจะนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ ครับ